มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างนะครับเกิดขึ้นที่ห้างครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นนุ่มส่งพัสดุ
เขาจะขอเอาเงินไปฝากในห้างแป๊บเดียวเอง

ก็กะว่าเข้าไปฝากแป๊บเดียวไงก็ขอเข้าไปแป๊บเดียว
ปรากฏว่าตำรวจที่เขาควบคุมความเรียบร้อยภายในห้างเขาเห็น
ก็เลยออกมาบอกว่าคุณใส่หมวกกันน็อกเข้าห้างแบบนี้ไม่ได้นะ
เพราะว่าปกติต้องถอดแว่นถอดหมวกใช่ไหมเพื่อความปลอดภัย
ก็พยายามผลักดันผู้ชายคนนี้ออกมานอกห้าง

ชักปืนออกมายิงอ้างว่าระงับเหตุ
แต่กระสุนไปเจาะเข้าที่เท้าผู้ชายคนนี้

ภาพทั้งหมดนี้น่าจะสรุปเหตุการณ์ได้นะครับ จากในห้างผู้ชายคนนี้ฮะใส่เสื้อ ค่ะ

สวมหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบเข้าไปทำ
ธุรกรรมภายในห้างฝากเงินอะไรเรียบร้อยแล้วเหมือน
ขวาของจอเดี๋ยวจะเห็นตำรวจเริ่มเดินมาแล้วครับตำรวจเขาคงม
องอยู่สักพักหนึ่งแล้ว เอ๊ะทำไมไม่ยอมถอดหมวกออกนะ ก็เป็นกฎกติกานะ ว่าก่อนจะเข้าห้างเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสบายใจของทุก
ดแว่นต้องถอดเพราะว่าหลายครั้งเนี่ย เจอแบบนี้แล้วก็มาก่อเหตุอุกอาจก็เยอะไง นี่กลายเป็นว่าตำร
วจเหมือนกับเดินประกบตามประกบเลยนะ ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยผลักดันผู้ชายคนนี้ออกไปนอกห้าง
ทีนี้ตัดภาพไปจังหวะที่เดินออกไปนอกห้างเนี่ย
ไม่รู้ไปคุยอะไรกันตรงนั้นนะฮะ เนี่ยค่ะ

ปืนกระบอกนั้นที่ลั่นโป้งออกไปเนี่ย

ว่าจะไปเจาะเข้าที่เท้าด้านซ้ายของผู้ชายชุดดำที่ใส่หมวกกันน็อก
ตำรวจเองก็ยืนอยู่ตรงนั้นนะนี่เห็นไหมฮะ

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งครับช่วงเย็น
เมื่อวานนี้ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ตำรวจที่ยิงปืนนั้นร้อยตำรวจโทนะครับ

คนเจ็บชื่อนายอากรอายุยี่สิบเจ็ดปีบาดเจ็บที่เท้าซ้ายครับ

ส่วนตำรวจคนที่ยิงคือร้อยตำรวจโทพันเตครับ
เป็นรองสารวัตรจราจรปฏิบัติหน้าที่งานสายตรวจโรงพักคลองหลวง
ก็ถูกเชิญตัวกลับโรงพักเพื่อสอบสวน
ถามเพื่อนคนเจ็บว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยคนที่โดนยิงน่ะ
เขาเป็นพนักงานพัสดุส่งส่งพัสดุของเอกชน
เอาเงินมาฝากที่ห้างแห่งนี้แป๊บเดียวเอง

ก่อนเกิดเหตุขี่มอเตอร์ไซค์มา
เพื่อนรีบก็เลยไม่ได้ถอดหมวกกันน็อกคิดว่าแป๊บเดียว
แต่ตำรวจเขาก็มาไล่บอกว่าต้องถอดหมวกถอดหมวก ใช่
แต่เพื่อนผมก็คิดว่าเออมันแป๊บเดียวเองไง
พอออกมานอกห้างแล้วก็ยังบ่นไม่หยุดยังว่าไม่เลิก
เพื่อนก็เลยถามว่าจะพูดอะไรนักหนาก็นี่ออกมาแล้ว
หลังจากนั้นมีปากเสียงกัน แล้วก็เกิดเหตุการณ์ปืนลั่นโป้งฮะ ค่ะ
แล้วมาสองคนมารถอะไรครับ อืมแล้วเขาเป็นคนซ้อนหรือเป็นคนขับ อืมตอนนั้นฝากเสร็จยังครับ มอไซค์ คนขับ ก็ฝากอยู่ครับ
อยู่ แล้วก็เดินออกมาเขาก็เดินตามมาด่า ตำรวจเขาออกมาถึงแล้วเขาทำยังไงต่อ ก็ยืนเถียงกันผมเห็นเขาจับปืนสองรอบแล้ว
แต่รอบสองขึ้นลำแล้วเขาก็ขู่

ไม่ทราบ
ถ้าเป็นหมื่นก็เป็นหมื่นหมื่นหนึ่งพันหมื่นสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปก

ใช่ค่ะ มาประจำนะ
มาฝากที่นี่ประจำก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่เจอนะฮะ ค่ะ

ตำรวจโทพันเตครับพอไปถึงโรงพัก

ไม่พบปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย

เมาหรือเปล่า เมาหรือเปล่าแล้วไปยิงคนเนี่ย
เห็นไหมตัวเลขเป็นศูนย์นี่นะฮะชัดเจนนะ

ด้านผู้กำกับการสภคลองหลวงบอกว่า

นะครับความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้นะฮะ

และเพื่อนคนเจ็บไปแล้วรอสอบปากคำ

ในขณะที่ร้อยตำรวจโทพันเต

ไปเจาะขาผู้ชายคนนี้จนบาดเจ็บ

ก่อนครับจนกว่าจะสอบสวนเสร็จ

ผู้กำกับการโรงพักคลองหลวงบอกว่า

อย่างแน่นอนฟังคำยืนยันครับ
เพราะกรณีนี้เนี่ย ก็ต้องให้ความเป็นธรรมของทุกฝ่ายเรื่องของทางอาญากับเรื่องของทาง
อาญานะครับเรื่องของทางวินัยก็คงต้องตั้งคณะกรรมการในการ
สืบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมาว่ากรณีดังกล่าวเกิดจากอะไรนะครับ